สำหรับปฏิบัติการชยสลบภัยรี หกสิบทับสี่ ในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาคนสำคัญที่มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายของราชายาเสพติดรายใหญ่
อย่างนายไซสนะแก้วพิมพาแล้วก็นายศรีสุขดาวเฮืองด้วย

นายรัชพล รัฐพลพกร ผู้ต้องหาตามหมายจับสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ถูกตำรวจคุมตัวเข้าตรวจค้นบ้านพักและลานจอดรถหรู
ริมถนนโพนพิสัยตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ที่แนวทางการสืบสวนพบว่าที่นี่เป็นแหล่งฟอกเงินและถือครองทรัพย์สิน
ของขบวนการค้ายาเสพติดที่มีกลไกบริหารจัดการอย่างครบวงจร
มีบุคคลหลายวงการเข้าร่วม ในรอบหนึ่งปี มีเงินหมุนเวียนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท

นายรัชพลมีความสนิทสนมกับท้าวไซสนะแก้วพิมพาเป็นการส่วนตัว
และทุกครั้งที่ราชายาเสพติดเดินทางมายังประเทศไทย
และเขายังเป็นผู้นำเงินของท้าวศรีศุกร์ดาวเฮือง
ที่ได้จากการค้ายาเสพติดและธุรกิจผิดกฎหมาย
ไปลงทุนทำธุรกิจผ่านนายสมบูรณ์ธนโชติพรสกุลหรือเสีย
ซิ่งผู้เป็นพ่อ นักธุรกิจที่โด่งดังที่สุด และเป็นเจ้ามือหวยรายใหญ่ท
ที่สุดในจังหวัดอุดรธานี ขณะที่ตำรวจสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดได้คุมตัว
ในเอียมิ่งไซโดยเฮลิคอปเตอร์มายังกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่
หลังถูกจับตัวได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหาร
โดยนายเอียทำหน้าที่นำรถยนต์จากฝั่งไทยข้ามไปยังฝั่งลาว
เพื่อดัดแปลงสภาพรถทำช่องลับซุกซ่อนยาเสพติด
เพื่อรอให้เครือข่ายยาเสพติดมารับ
แล้วขนเข้าฝั่งไทยไปอีกทอดหนึ่ง
ซึ่งผู้ต้องหารายนี้มีญาติเป็นข้าราชการระดับสูง
ทางผู้พิพากษาอายการในสปลาว
รวมไปถึงสอบติดนายร้อยตำรวจในสปปลาว
ที่กำลังจะรายงานตัวในสองสัปดาห์นี้
คนนี้เป็นคนดูแลการเงิน
ของของศรีศุกร์และชัยชนะทั้งหมด
เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้แต่รถเนี่ยแต่รถเนี่ยซื้อสดหมดนะ
ผมก็ไม่ทราบว่าร่ำรวยอัคระมหาเศรษฐีขนาดไหน
ปฏิบัติการชัยสยบภัยรี หกสิบทับสี่ ตัดวงจรการเงินเครือข่ายยาเสพติดเท้าไซสนะแก้วพิมพาและเท้าสีสุขดาวเฮือง
เป็นการทำลายรังผึ้งของขบวนการค้ายาเสพติดที่กระจัดกระจายสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทย
วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน